ส่วนเรื่องต่อไปนี้ก็เป็นเหตุกับผู้สูงวัยเหมือนกัน
ปีก็ใกล้จะเกษียณแล้วนะถ้ารับราชการนะ
เป็นผู้หญิงอายุห้าสิบสองปีนอนอยู่บ้านคนเดียว
ภาวะสิครับเพราะว่ามีคนร้ายที่เพิ่งพ้นโทษออกมา
บุกเข้าไปกลางดึกจะไปข่มขืนเธอค่ะ
เธอก็ออกอุบายใช้กำลังฮึดสู้แล้วก็หนีมาได้
แถมคนร้ายเนี่ยยังขู่ด้วยนะว่าถ้าแจ้งตำรวจจะฆ่ายกครัวอีกต่างหาก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกวันที่หกพฤษภาคม
ในพื้นที่อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำนะคะ
คนร้ายเพิ่งจะพ้นโทษจากเรือนจำมาไม่นาน
นั่นก็คือนายพงเทพอายุประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบปี
ก่อเหตุงัดหน้าต่างบ้านเข้าไปข่มขืนหญิงอายุห้าสิบสองปี
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าขณะที่นอนหลับอยู่ในห้องคนเดียว

นายพงเทพเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านใกล้กันนะเขาจำได้เลย
เขาบอกว่าลืมตาขึ้นมาเนี่ยเห็นนายพงเทพกระโดดคล่อมตัว
แล้วก็จูบปากด้วยครับด้วยความตกใจนางสานางเอเนี่ยนะคะ
ก็เลยเขาเรียกว่าดิ้นสู้
แล้วก็กระชากผมคนร้ายแล้วก็บีบคอ
จากนั้นเธอก็ออกอุบายพยายามแบบล่อลวงหลอกคนร้าย
แล้วก็วิ่งหนีออกมาจนได้
บอกว่าโอ้โหคนร้ายมันพยายามจะจูบจะคร่อมจะข่มขืน
ถอดกางเกงตัวเองออกแล้วนะแล้วก็ถอดกางเกงป้าด้วยนะครับ
และทีนี้ป้าก็ดิ้นสู้ดิ้นจนป้าก็หมดแรง
แล้วคนร้ายมันก็บอกมันก็หมดแรงเหมือนกัน
ทีนี้คนร้ายก็บอกป้าไงรู้ไหมบอกว่าผมรักพี่นะพี่ผมขอนอนด้วยได้ไหม
คุณป้าก็เลยบอกแบบนี้จะนอนก็นอนนอนตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง
ป้าก็ออกอุบายไง แต่ว่าไอ้ตัวคนร้ายเนี่ยไม่เชื่อ ก็ฉุดกระชากฉุดรั้งคุณป้าไว้
จนกระทั่งคุณป้าบอกไม่ไหวแล้วฉันใช้แรงดีกว่า
ฉัน ผลักคนร้ายแล้วฉันวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือนะฮะถึงรอดพ้นจากคนร้ายได้นะฮะ
ต้องนับถือสติแล้วก็แรงของคุณป้าจริงนะ
พอหนีออกมาได้ก็วิ่งไปที่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งอยู่ใกล้ใกล้กันนะคะแล้วป้าบอกอีกว่าตอนนี้เนี่ยกลัวมาก
ไม่กล้ากลับไปนอนบ้านแล้วเพราะว่ากลัวจะถูกคนร้ายตามมาฆ่า
อย่างที่ได้ขู่เอาไว้ซึ่งปกติผู้เสียหายเนี่ยนะคะพักอยู่บ้านเพียงคนเดียว
สามีของผู้เสียหายเนี่ยไปทำงานต่างประเทศ
ลูกชายมีสองคนนะคะแต่ว่าทำงานอยู่ต่างจังหวัดอะค่ะ พอมันตบท้องเสร็จมันก็ บีบคออีก สู้ดิ้นจนนี่ทีนี้พอสงสัยจะมันจะเหนื่อยแหละมันว่า
ผมรักพี่ขอนอนด้วย ฉันก็เลยว่าเออนอนนี้จะนอนก็นอนตรงนี้แหละ
เดี๋ยวขอไปเยี่ยวก่อน จะหนีแต่เขาก็ไม่ปล่อย
แล้วอีกทีนึงมันก็บอกมันว่ามึงก็นอนคอยก่อนเดี๋ยวพี่ไปเยี่ยวก่อน
มันก็ไม่ปล่อย จ้ะก็สู้กันไปอีก ก็มันก็ตบอีก
กูจะฆ่าตายให้หมดลูกมึงมาสองคนกูก็จะฆ่ามึง
เออถ้าน้องรักพี่น้องก็นอนตรงนี้ก่อน
ก็ไม่ได้นะคนร้ายก็ไม่ยอมแต่ว่าป้าก็รอดมาได้นะคะไปเคาะบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ด้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายมาเคาะหน้าต่างกลางดึก
มาด้วยอาการตกอกตกใจแล้วก็เล่าให้ฟังว่ามีคนบุกเข้าบ้านพยายามข่มขืน
ก็รีบวิ่งไปดูที่บ้านของผู้เสียหายปรากฏว่าก็ไม่เจอแล้วนะคะ
คาดว่าคนร้ายคงหนีไปก็เลยให้ภรรยาของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
โทรแจ้งตำรวจซึ่งต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นการกระทำที่อุกอาจก่อเหตุกลางดึก
กลางดึกเป็นช่วงเวลาที่เคอร์ฟิลล์ด้วยเนี่ยนะคะ
ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านก็อยากจะให้ตำรวจเนี่ย
ตามจับคนร้ายให้ได้เร็วเพราะตอนนี้หวาดภาวะกันทั้งหมู่บ้านเลย

ตอนนี้ผู้เสียหายก็ไปแจ้งความที่สพชำนิแล้วนะคะ
ตำรวจก็กำลังเร่งหาเบาะแสคาดว่าหาตัวไม่ยาก
พอจับตัวได้ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ